คุณผู้ชมครับตลอดสัปดาห์นี้ใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ตั้งแต่พื้นที่ทางตอนบนไล่ลงมาจนถึงบริเวณทางตอนล่างของเมืองไทย
มาตรวจสอบกันหน่อยนะครับว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่กันบ้าง
ถ้าหากเราดูภาพถ่ายดาวเทียมตรงนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีกระแสลมที่เคลื่อนที่เอากลุ่มหมอกกลุ่มเมฆ
รวมไปถึงกลุ่มฝนครับเคลื่อนที่แนวเฉียงแบบนี้
โดยเฉพาะตอนบนพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานในระยะนี้มีโอกาสเจอฝนและที่สำคัญมีโอกาสเจอเป็นลูกเห็บ
รวมไปถึงลมกระโชกแรงด้วยนะครับในขณะที่กระแสลมเย็นขณะนี้ก็มีการแผ่ลงมาเช่นเดียวกันนะครับ
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะแผลลงมาแรงสุดแล้วก็มาถึงกรุงเทพช่วงประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์
และที่สำคัญครับ การแผ่ลงมาแบบนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นการช่วยทำให้หมอกควันที่เข้ามามีบทบาทในเมืองไทยโดยเฉพาะในบริเวณตอนกลางของเราค่อยๆหายไปด้วยนะครับ
แต่ว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบแล้วก็พบว่าสถานการณ์หมอกควันที่เข้ามามีบทบาทในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของเมืองไทยครับ
จะยังคงมีผลกระทบต่อในบริเวณพื้นที่ตอนกลางจนถึงในบริเวณพื้นที่ทางภาคตะวันออกแล้วก็พื้นที่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่องนะครับ
การว่าจะหนักสุดในช่วงวันพุธวันพฤหัสสบดีหลังจากนั้นสถานการณ์จะดีขึ้น
ถ้าหากเราดูภาพภาพนี้เป็นการคาดการณ์อุณหภูมินะครับภาคเหนืออีสานตอนบนอุณหภูมินั้นต่ำกว่า ยี่สิบ องศาส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไป ความเย็นจากบริเวณทางตอนบนจะค่อยๆมีการแผ่ลงมาอย่างต่อเนื่อง
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะทำให้สถานการณ์หมอกควันในพื้นที่บริเวณตอนกลางนั้นค่อยๆหายไปด้วย
และสิ่งสำคัญนะครับในช่วงตอนบ่ายอาจจะต้องทนร้อนกันหน่อย
เพราะว่าในบริเวณเมืองไทยของเราครับขณะนี้เองนะครับลมหนาวที่มีการพัดลงมาก็ทำให้กลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่ด้านบนหายไปด้วย
ดังนั้นแสงแดดจึงร้อนแรงเป็นพิเศษ
นี่คือการเคลื่อนที่ของกระแสลมเจสตรีมนะครับเคลื่อนที่ในระดับ ห้า กิโลเมตรจากพื้นดิน
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้บริเวณพื้นที่เหนืออีสานมีโอกาสเจอฝน
จะสังเกตว่าในระยะวันสองวันนี้ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตก
คือปีกที่ติดกับฝั่งพม่านะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
หลังจากนี้จะค่อยมีการกระจายตัวออกจากในจุดดังกล่าวมากยิ่งขึ้นนะครับ
หลังจากนี้ก็จะค่อยเบาบางลงโดยเฉพาะช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
นี่คือการติดตามแล้วก็การประมวลผลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
ยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ